โรคจิตกันหน่อยค่ะโอ้ผู้ชายคนนี้นี่พาแม่มาหาหมอที่โรงพยาบาลนะ
แล้วปรากฏว่าไปเจอเจ้าหน้าที่แผนกจัดซื้อยาของโรงพยาบาล
เอามือถือเนี่ยคุณไปแอบถ่ายใต้กระโปรงเขา
แล้วพอผู้หญิงหันมาเห็นมาขอดูมือถือ
เปิดดูอ้าวลบไปหมดแล้ว แล้วทำไงอะครับ
แต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะมีภาพนี้
เห็นชัดๆเลยพฤติการของผู้ชายคนนี้ดูค่ะ ครับ
น่ะเห็นไหมคุณผู้ชมชัดเจนมากเลยอะค่ะ
นี่เขาเดินตามมานะเนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้แล้วนี่
มีย่อตัวไปอ้าวแล้วพอผู้หญิงแบบเหมือนกับจะรู้สึก
คือเขาก็หลบไปข้างข้างอะค่ะ นี่เดินตามผู้หญิงประชิดตัวเลยนะ
ใช่ ค่ะ เนี่ย แล้วก็ จังหวะนี้เริ่มก้มแล้ว เออผู้หญิงหันมาเห็นนะ
ใช่ คนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือนายพิพัฒน์ เออ นะครับ
แม่สถานอายุ สามสิบแปด ปีค่ะโอ้โหเขาเดินตามหลัง
แล้วฝั่งผู้เสียหายเนี่ยนะคะคือนางสาวพลอยค่ะ
นางสาวพลอยเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่จัดซื้อยาอยู่ในโรงพยาบาลที่อุดร
เห็นพฤติการของนายพิพัฒน์เนี่ยแล้วนางสาวพลอยนะเขาบอกแบบนี้
ว่าเธอเนี่ยเดินไปส่งงานที่ตึกอำนวยการ ตอนที่เธอกำลังเดินกลับไปห้องทำงาน
รู้สึกเลยว่าเฮ้ยทำไมเหมือนกับมีคนมาเดินตามหลัง

เห็นเลยว่านายพิพัฒน์เอามือถือถ่ายใต้กระโปรง
แล้วพอไปแย่งมือถือของนายพิพัฒน์มาเปิดดูนะ

แต่มันมีจังหวะที่นายพิพัฒน์แย่งมือถือไปไปลบภาพออกไง
ทีแรกคิดว่าจะไม่มีหลักฐานแล้ว
แล้วเธอทำยังไงดีแต่กล้องวงจรปิดเนี่ยเก็บภาพเอาไว้ได้หมดเลย
ฟังทางฝั่งผู้เสียหายหน่อยนะคะ
เหมือนรู้สึกแบบเอ้ามีใครมาเดินข้างหลังอย่างนี้
แล้วก็หันไปแล้วก็พอดีเจอเขาอะ
ก้มแล้วก็เอาโทรศัพท์สอดใต้กระโปรง
ก็เลยเรียกน้องพอดีมีน้องห้องยาเดินมา
ก็เลยเรียกให้น้องเรียกรอปภแล้วหนูก็เลยจับเขาไว้
แล้วก็เลยขอดูโทรศัพท์
ในโทรศัพท์ก็มีมีรูปรูปที่ถ่ายค่ะถ่ายใต้กระโปรง
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วพอตำรวจที่สภ.เมืองอุดรนะ
มาคุมตัวพิพัฒน์ได้พิพัฒน์ก็รับสารภาพว่า
ถ่ายใต้กระโปรงจริงๆแล้วเขาเล่าแบบนี้
เขาบอกว่าวันนี้พาแม่มาโรงพยาบาลตามที่หมอนัดเลย
ตอนรอหมอแม่หิวน้ำผมก็เลยไปซื้อน้ำให้
เอาแล้วยังไงอะพี่พัฒน์ก็ตอนเดินไปซื้อน้ำอะ
เจอเจอผู้หญิงคนนี้ก็เลยเอามือถือมาถ่าย
ตั้งใจเก็บไว้ดูแต่ว่าเขารู้ตัวก่อนก็เลยโดนจับได้ซะเลย
เอ้านี่แล้วพอสารภาพทั้งหมดนะยกมือไหว้ผู้เสียหาย
คือเขาก็สงสารแหละสงสารพี่พัฒน์ว่าเอองานก็ไม่มีทำ
แถมต้องดูแลแม่แม่ก็ป่วยหลายโรค
ก็เลยอะไม่ดำเนินคดีไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายอะไร
แต่คุณตำรวจคุณตำรวจลงบันทึกประวัติเอาไว้เลยนะ
เดี๋ยวถ้าเกิดไปทำกับใครอีกโดนแน่ๆเลยนะคะ